เมื่อคืนที่ผ่านมามีขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน
คิดว่ากลุ่มคนที่เขานั่งดื่มกินกันอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งเนี่ย
เมาแล้วก็มาแซวมาท้าทายจะมาหาเรื่อง

ตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะครับ

มันก็ได้ยาก นี่มันมีสองอันอะแต่ผมดูเอาไปก่อน
หลบหลบหนูมาหลบหลบหลบ
โดนยิง แค่โดน นั่นอะ นี่ โดนยิงไหน เอาปืนยิง
นะ ได้ใจไหม
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านที่เกิดเหตุนะฮะ ร้านอาหารสอง
บาร์นะครับอยู่ที่หมู่แปดตะบนแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นี่
ดังขึ้นนี่หกนัดนะฮะ เสียงปืนนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะ ค่ะ
ฮะสิ้นเสียงปืนมีผู้ชายเดินถือเสื้อเอาเสื้อปิดแผลมานะบอกถูกยิงแล้ว
เพื่อนก็ถูกยิง นี่ฮะ แล้วก็มีคนเดินมาสมทบกันแล้วมาสอบถามกันแล้ว
ก่อนจะแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตำรวจสพแม่อายหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาถึงนะครับ
ประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ ตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นลักษณะบ้านพักริมน้ำ
ซึ่งเป็นห้องพักพนักงานของร้านอาหารสองหนึ่งสองบาร์เป็นร้านอาหารกึ่งผับ นี่เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแต่ร่องรอยต่างๆเนี่ยวันนี้ยังมีอยู่นะครับ
เมื่อคืนนี้คนที่ถูกยิงบาดเจ็บ มีอยู่สามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
มีนายกันนัทถาโชธนธิวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เป็นพนักงานร้านนะฮะ
ถูกยิงเข้าที่ขานะครับได้รับบาดเจ็บ นายนัทพงศ์หม่อนอ้ายอายุ
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าคิ้วนะฮะ

มีนายเฉลิมวุฒิถาติ๊บ อายุยี่สิบหก ถูกยิงกระสุนเข้าลำตัวนะฮะเป็นลูกค้าเหมือนกัน
สุดท้ายนายเฉลิมวุฒิเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอกนะครับ
แล้วก็มีรองเท้าสีดำแถบขาวอยู่คู่นึงรองเท้า ลักษณะเป็นรองเท้าแตะอีกคู่นึง
มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง เสื้อยืดสีดำอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุคาดว่าเป็นของคนก่อเหตุเป็นของคนยิง
คนยิงเนี่ยเบื้องต้นนะครับตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ย พบว่าคือนายสมโพธิหรือว่านายหยกอายุสามสิบเก้าปี
ตำรวจก็ไล่ไปตรวจสอบขยายผล พบว่านายหยกหรือว่านายสมโพธิ หลบหนี ไปอยู่ที่บ้านของแม่ภรรยาในพื้นที่ดอยแก้วตำบลแม่อายนี่แหละแล้วเอาปืนไปทิ้งเอาไว้ ค่ะ
เพราะว่าไปจับกลุ่มตัวได้นะฮะไปจับได้เมื่อบ่ายวันนี้นะฮะสภ.แม่อายก็คุมตัวมาสอบสวนเขาสารภาพว่าเขายิงจริง อ้างว่าเมา แล้วกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย ลักษณะ มาดื่มมากินแล้วเสียงดังท้าทายเขา เขาก็เลยยิงใส่เข้าไป เพราะกลัวจะถูกมาทำร้ายอืม
จากนั้นก็พาไปค้นปืนนะครับซึ่งฝังเอาไว้ใกล้กับบ่อเกลอะที่ข้างบ้านที่ไปหลบอยู่นะ และถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยเรื่องของการมีอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืนด้วยนะครับนี่ถูกแจ้งข้อหาไปทั้งหมดแล้วนะฮะ ค่ะคือนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปตามคดีนี้ค่ะเราส่ง

เมนามสมมุติเป็นเจ้าของร้านในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บและคนตายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่ร้านผู้ตายขอออกมาคุยโทรศัพท์ คนเจ็บยืนรออยู่ที่จอดรถสักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งที่บริเวณห้องพักพนักงานก็เลยรู้ว่าพนักงานของร้านถูกยิงที่ขาจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลาย
เธอก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร ยิงมาจากตรงไหนเพราะพอได้ยินเสียงปืนทุกคนก็หลบไงคะต่างคนต่างหลบอยู่ในมุมที่ปลอดภัยพอเสียงปืนเงียบ คนเจ็บที่ถูกยิงที่คิววิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ส่วนผู้เสียชีวิตถูกยิงเข้าที่ลำตัวก็นอนอยู่กลางถนนก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือเธอบอกเหตุการณ์มันอุกอาจมากจริงนะคะเหมือนกับตั้งใจมาซุ่มยิงคนในร้านเธอ
นี่พนักงานเสิร์ฟยังเคราะห์ดีที่แค่บาดเจ็บนะคะ ส่วนคนเจ็บอีกคนและผู้เสียชีวิตเป็นลูกค้า
คือก่อนเข้ามาที่ร้านเนี่ยค่ะก็ดูท่าทางยิ้มแย้มกันอะไม่ได้ดูรู้สึกว่าเขาไปมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อน ครับ
คือเขาไม่ทะเลาะกันข้างนอกมาก่อนเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะเท่าที่รู้นะคะ
ถ้าเขาตีกันข้างนอกแล้วเขายิงไล่กันเข้ามานี่ก็ว่าไปอย่างถูกไหม
แต่เขายิงในร้านก่อนอะยิงเข้ามาสาดมาในร้านก่อนอะไม่รู้ว่าเขายิงมาเพราะอะไรอะ
นี่ตกใจนี่ถึงวิ่งไปบอกเด็กว่าเขาจะไปดูข้างนอกหน่อยว่ามีคนยิงประตูยิงยิงกระสุนปืนเข้ามาทำไมเด็กมันถึงวิ่งออกไปดูอะ
เขาไม่ใช่ไล่ยิงกันมาปั้งปั้งไม่ใช่นะอืมเขายิงมานี่ก่อนปั้งยิงมานี่ก่อนปั้ง
มาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าทางคดีสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งจับคนร้ายจนตอนบ่าย
จับนายสมโพธิอินสอนหรือนายกอายุสามสิบเก้าปีได้ค่ะจับได้ที่บ้านภรรยาห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลนะคะ
เดี๋ยวเอาไม้เอา ตรงนี้เหรอ ฟังอย่างดีจะปะ ให้ให้เป็นวิดีโอ ตรงนี้เนาะอันนี้
อ๋อเห็นละเห็นเห็นเห็นถุงพลาสติกละ โอเค โอเคอันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นายสมโพธิสารภาพบอกว่าก่อเหตุ
เพราะว่าถูกกลุ่มผู้ตายมาหาเรื่องก่อน

เบิ้ลรถจักรยานยนต์ที่หน้าบ้าน

เอาปืนที่อยู่ในบ้านมายิงใส่เลย

ส่วนพนักงานที่ร้านคือไม่ได้ตั้งใจ

ตำรวจก็นำตัวในสมโพธิไปห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ทีมข่าวพยายามจะสอบถามข้อที่จริง

เจ้าตัวเนี่ยเอากระดาษบังหน้าเอาไว้
ก็ตอบ นัก ข่าวแค่ สั้นนะคะ โอ้เนี่ยผมเล่นสั้นๆแหละบอก วิดีโอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะ

เพราะว่าคือร่างเนี่ยยังรอการผ่าชนะสูตรนะคะ

ในการประกอบพิธีทางศาสนาเอาไว้ก่อน

ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปากเสียงกับใคร
ทุกวันก็ทำงานแล้วกลับบ้าน
วันเกิดเหตุคือหลังหลานชายทำงาน
ก็ได้มาบอกว่าเดี๋ยวไปดื่มกับเพื่อนนิดนึงนะ

ย่ายืนยันว่าหลานชายกับผู้ก่อเหตุไม่ได้รู้จักกัน
ย่าบอกว่าไม่รู้จริงทำไมผู้ก่อเหตุต้องมายิงหลานชายแบบนี้

ที่ผ่านมาก็มีแต่หลานชายคนนี้แหละที่ดูแลมาโดยตลอด
ย่าก็หวังจะพึ่งในบั้นปลายชีวิต

ก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินการทางคดีนะคะ
ญาติของผู้ก่อเหตุก็ควรจะต้องมารับผิดชอบด้วยคุณย่าบอก ไปซ่อมแอร์ ไปแปลงแอร์ แล้วก็ จะไป ร้านอะไรอย่างก็หัวร้านบาเบียบาเบอร์อย่างก็มั่ว บ่รู้จักกัน บ้านเดียวกันก็จริงบ่รู้
ว่าทางฝั่งของผู้ตายเมามาตะโกนแซวท้าทายจะมาหาเรื่องเขาก่อน

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บนะฮะ
ก็คือนัทธพงศ์หม่อนอ้ายอายุยี่สิบสี่กระสุนเข้าที่คิ้วอะ
นี่ฮะ นี่เป็นคนในกล้องวงจรปิดที่ว่าโอ้โหเดินถอดเสื้อเอาเสื้อ
ปิดหน้ามาบอกถูกยิงเพื่อนก็ถูกยิงนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อนที่เขามาด้วยกันเนี่ย
ที่ถูกยิงด้วยกันชื่อเฉลิมวุฒาติบ
ก็คือหลานคุณย่าเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ

เพราะกระสุนเนี่ยเข้าลำตัวพอดี

กระสุนที่ยิงเข้ามาเนี่ยเฉียวคิ้วขวาเข้าไป

เขาขอยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่อง
ไม่เคยมีปัญหากับนายหยกคนก่อเหตุเลยนะ
ไม่เคยแม้แต่จะพูดคุยกันด้วยซ้ำ
ถ้ารู้จักก็รู้จักแบบเคยได้ยินชื่อ
เคยได้ยินชื่อคนคนนี้ในพื้นที่แค่นั้นเอง
นัทธพงศ์บอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
ขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนก็คือเฉลิมวุฒินะฮะ

แล้วไม่ได้เบิ้ลเครื่องรถใส่ใครอะไรยังไงเลย
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาไล่ยิงพวกเขาทำไม
อยากให้คนก่อเหตุถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และอยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนเขาด้วย

เห็นเพื่อนผมก็ผมขับลงไปแล้ว เห็นเขาอยู่กลางถนนแล้ว เขาถือปืนมาวิ่งมาใส่ผมผมก็จอดรถดับ
เครื่องแล้วแอบอยู่ข้างรถครับ ถ้าโดนเต็มๆจะเป็นไรบ้าง ก็คงไม่รอดนะครับ
นี่มีอีกคนนึงนะ พนักงานของร้านเขานอนในห้องอยู่เฉยนะ ค่ะ
ใช่ค่ะที่โดนลูกหลงใช่ไหมคะ

ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะฮะ

พยายามฆ่าเรื่องการครอบครองอาวุธปืนเรื่อง
การใช้ปืนพาปืนการยิงปืนด้วย